มาดูประเด็นแรกกันก่อนสำหรับข่าววันนี้นะคะ มีลูกสาวคนนึงไปโพสต์เฟซบุ๊กเธอร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าพ่อเนี่ยถูกรุมทำร้ายในงานประจำปีนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดจนบาดเจ็บสาหัส
แต่ปรากฏว่าตอนนี้คือเหมือนกับยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เขาก็เลยวอนขอว่าถ้าพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์มีเบาะแส
ช่วยแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมให้หน่อยนะคะโดยบางคนเนี่ยมีกระแสข่าวว่า
คนที่ทำร้ายเนี่ยอาจจะมากกว่าสองคนด้วยและบางส่วนเป็นเยาวชนอีกอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในวัดใต้วิไลธรรมในเขตเทศบาลสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่นางสาวคณิสรสุวรรณพันธ์มาโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอเนี่ยนะคะเนี่ยคลิปนี้แหละ
เธอบอกว่าที่เอาคลิปมาโพสต์เพราะว่าอยากร้องขอความเป็นธรรมให้นายมิตรไพฑูรย์สุวรรณพันธ์
อายุห้าสิบหกปีเป็นพ่อของเธอเอง เขาเข้าไปขายของในงานเทศกาลบุญผเวศประจำปีนะคะ
แล้วถูกทำร้ายร่างกาย หลังจากมีปากเสียงกับชายสวมใส่เสื้อสีขาวที่เข้าไปต่อว่าพ่อเรื่องขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในงาน
และยังปลาขวดใส่บริเวณที่พ่อของตัวเองยืนอยู่จากนั้นก็ด่าทอกันนะคะ
ทีนี้ทางคุณพ่อเห็นท่าไม่ดีรีบเดินหลบไปอีกฝั่งของรถจักรยานยนต์
แต่กลับถูกกลุ่มวัยรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นพักพวกผู้ก่อเหตุเนี่ย
อาศัยทีเผลอค่ะเตะเข้าไปที่ใบหน้าและรุมทำร้ายจนพ่อสลบ
ตำรวจแล้วก็กู้ภัยในพื้นที่เข้าช่วยเหลือนะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ
ซึ่งอาการบาดเจ็บเบื้องต้นที่พบนี่คือศีรษะบวมจากการถูกของแข็งกระแทก
แขนก็หักสองท่อนต้องผ่าตัดเลยทีเดียวค่ะหลังเกิดเหตุลูกสาวก็เลยลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่ม
หอบหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปแจ้งความกับทางตำรวจสภสุวรรณภูมิให้ช่วยติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมด
มาดำเนินคดีหน่อยเบื้องต้นตำรวจจับได้แล้วสองคน
ก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะแต่จากคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
คือมีมากกว่าสองแน่นอนที่มารุมทำร้ายนะคะก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยติดตาม
แล้วก็ขอให้คนที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยช่วยแจ้งเบาะแสหน่อย
ทางลูกสาวบอกว่ามีสินน้ำใจมอบให้ด้วยนะคะ ลูกสาวยังระบุด้วยว่าพ่อตัวเองเป็นผู้สูงอายุแล้วขา
ก็ไม่ค่อยจะดีในคลิปก็เห็นอยู่ว่าเดินกระเพกกระเพกค่ะ
แต่ผู้ก่อเหตุยังรุมทำร้าย ถ้าหากพ่อตัวเองผิดจริงก็แจ้งความดำเนินคดีได้
มาทำร้ายร่างกายกันสะบักสะบอมขนาดนี้เนี่ยมันเกินไปนะคะ
พ่อล้มลงไปแล้วยังไม่ยอมหยุดเลยอะค่ะฟังเสียงของลูกสาวผู้บาดเจ็บหน่อยค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ให้ความร่วมมือดีค่ะก็คือพาเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะ
แล้วก็ตามตามผู้ต้องหาค่ะสองคนสองคนแรกที่เริ่มอะค่ะ
เป็นเด็กที่เริ่มตีอายุเท่าไหร่เด็กสองคนประมาณสิบสิบเจ็ดสิบหกประมาณเนี้ยค่ะ
สองคนก็คือที่เริ่มตีพ่อคนแรกต่อยคนแรกแล้วก็เป็นเด็กเสื้อสีน้ำเงินครับ
ค่ะนอกนั้นก็อยู่ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะกำลังตาม
ทั้งกลุ่มเลย ใช่ค่ะทั้งกลุ่มกำลังตามติดตามให้อยู่ค่ะ ครับ
ถ้าเขามาขอโทษ เราว่าไง โอ้ไม่อะค่ะ ก็คือทางพ่อก็บอกก็ไม่อะค่ะ
ก็คือให้ดำเนินคดีตามกฎหมายไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะได้เป็น
เป็นกรณีตัวอย่างไปด้วยนะคะเพราะว่าคนเนอะตีก็ตีเกินไป
คือแกก็อายุเยอะแล้วอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
คือเห็นแกสลบแล้วก็ควรพอก็ได้ถ้าถือว่าเป็นการถ้าแกไปมีการโต้ท้าทายกันหรืออะไรกัน
ก็เอาแค่สลบก็พอแต่นี่คือสลบแล้วยังดึงแกมาตีอีกอย่างนี้ค่ะมัน
มันเกินไปค่ะมันรับไม่ได้จริงอะค่ะ
ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยติดตามความคืบหน้าทางคดีนี้ด้วย
ไปที่พนักงานสอบสวนสพสุวรรณภูมินะคะ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาสามคนนะคะ
เป็นเยาวชนชายอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีเอง
โดยคนใส่เสื้อสีน้ำเงินที่เป็นคนเตะเข้าที่ใบหน้าเป็นลูกครึ่งอายุ สิบสาม
คนใส่เสื้อขาวมีปากเสียงกับผู้บาดเจ็บตอนแรกเนี่ยอายุสิบเจ็ด
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะทางผู้ต้องหายังไม่ได้ให้การซัดทอดเลยนะ

ตำรวจกำลังดำเนินการสืบสวน
แล้วก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปให้บุคคลในพื้นที่ช่วยแจ้งเบาะแส
แล้วก็จะขยายผลผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

คนเข้าไปรุมคือไม่ใช่น้อยนะหลายคนอยู่นะคะ